หลังเกิดเหตุความไม่สงบในพื้นที่ยะลา มีกลุ่มคนร้ายบุกเข้าไปยิงถล่มจุดรักษาความปลอดภัยชรบหมู่บ้านในพื้นที่ลำพญานะครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสิบห้าศพวันนี้มีพิธีรดน้ำศพแล้วก็วางพวงมาลาพระราชทานอย่างสมเกียรติ
ขณะที่ชุดคลี่คลายคดีสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้วหนึ่งคนนะครับ
เจาะประเด็นจากคุณวิมลวันธรรมพักดีครับ
เขาเสียชีวิตอยู่ในนั้น เขาทำเพื่อสังคมเขาทำทุกอย่างคนทั้งจังหวัดรู้จักเขาเกือบหมดสำนักงานเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอเขารู้จักหมด แต่ผลที่เราได้รับคือตรงนี้แหละ
เสียงร่ำไห้สุดอาลัยถึงคนที่รักดังจากโรงพยาบาลยะลา
มาจนถึงวัดสิริปุณารามหรือวัดลำพญา
เหล่าทหารตำรวจข้าราชการและชาวบ้าน
ต่างพร้อมใจร่วมสะดุดีเก้าวิรชน
ที่ร่วมกันต่อสู้กับกลุ่มคนร้ายที่ใช้ข้อจำกัดด้านพื้นที่
ยิงถล่มป้อมรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านลำพญา
จนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สิบห้า คน ทั้งชาวไทยพุทธและไทยมุสลิม
ศพวีรชนทั้งเก้าศพถูกนำมาตั้งสดุดีและขอขมาที่วัดลำพญา
ชาวบ้านต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
อยากให้สิบเก้าศพนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายของการเกิดจากความไม่สงบ
ป้อมชรบลำพญากลางสวนยางแห่งนี้ถูกวิเคราะห์ว่าเป็นพื้นที่อ่อนไหวที่สุด
เพราะเป็นแอ่งกระทะมีจุดสูงคมอยู่มากทั้งภูเขาและป่ายาง
ขณะที่ช่วงในการก่อเหตุง่ายต่อการซ่อนพรางเพราะเป็นจุดอับ
สามารถขับรถเข้าออกได้สองทางแต่ก็ง่ายต่อการโรยตะปูเรือใบ

หลังก่อเหตุชุดคลี่คลายคดีได้มีการกดดันปิดล้อมหมู่บ้านเชิงเขานางจันทร์
และลาดตระเวนกดดันบนภูเขา พบรอยเลือดที่คาดว่าจะเกิดจากการประทะ
ในบริเวณดังกล่าวจึงควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยหนึ่งคนไปสอบถาม
ที่ค่ายอิงคยุทธจังหวัดปัตตานี
ตอนนี้กำลังเราขึ้นแล้วก็ฝากขออภัยในความไม่สะดวก
บางทีอาจจะตั้งด่านตรวจอะไรเต็มพื้นที่อยู่ตอนนี้นะครับ
เรียบร้อยฮะก็ขนกระสุนปืนมากระบอกเดียวแล้วก็วิเคราะห์ได้หมดแล้วนะครับ
กระบอกเดียวกับยิงอสที่ปัตตานีกระบอกเดียวกับปล้น นะครับ
ชุดเดียวหมดรับรองชุดนี้ยืนยันแล้วครับว่ากลุ่มนี้แน่นอน
ก็มีประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ คน ซึ่งกลุ่มพวกนี้เราจะทวงความยุติธรรมให้พี่น้องนะครับ
ในทางการข่าวคาดว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุคือกลุ่มคู่แฝดตระกูลหลำโซะ
ซึ่งเป็นกลุ่มแนวร่วมที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่รอยต่อปัตตานีและยะลา
กลุ่มนี้มีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ยิงชุดคุ้มครองตำบลปะกาหารังอำเภอเมืองปัตตานี
ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตรวมสี่ศพและเหตุปล้นล้านทองที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
กฤษดาวินถ่ายภาพ วิมลวรรณธรรมภักดี